คุณผู้ชมคะอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงนะคะ
อายุไม่ได้เป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรเลย
ในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแม้กระทั่งเรื่องของความรักนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวความรักต่างวัย
ที่คนพูดถึงกันเยอะมากในโลกออนไลน์

ฝ่ายหญิงอายุห้าสิบแปดนะคะฝ่ายชายอายุสิบแปดปีห่างกันสี่สิบปีเลยนะคะ คือฝ่ายชายจีบเอง เจอกันแบบ ครับ
ฝ่ายหญิงเขาชอบทำติ๊กต๊อกอะไรแบบนี้ค่ะฝ่ายชายก็ไปตามไปเม้น
ไปดูด้วยอะไรด้วยแล้วก็จีบกัน

คือปกติถ้าจะเป็นอายุเยอะอาจจะเป็นผู้ชายอายุเยอะ

โอ้นี่หนุ่มน้อยแบบเอารุ่นลูกเลยอะ ถูกต้อง
เป็นกระแสในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะ

คุณพรค่ะหญิงสาววัย

คบกันและเปิดตัวในโลกออนไลน์ชัดเจนมาก

เป็นคลิปวิดีโอน่ารักทำกิจกรรมร่วมกัน
เดี๋ยวลองไปดูคลิปของพวกเขานะคะ
ลวมตัวไปหน่อยพี่ซ้ำดำพลอยถึง
ที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอิหยัง
ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคยจนมาฮอด
เมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน
นี่ไงคะและเพลงประกอบแต่ละคลิปก็น่ารัก

เนื้อเพลงเนี่ย เข้ากับเรื่องราวมากเลย นะ เออ

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยขอไปคุยด้วยหน่อยนะคะ
บางคนเห็นคลิปพวกนี้นะคุณเข็มมาสอน
ถึงขั้นแบบถามเวลาที่เขาโพสต์คลิปอะบอก

ใช่เพราะว่านึกว่าเป็นสร้างคอนเทนต์ในโลกออนไลน

เขารักกันจริงใช่ไหม เขาเป็นแฟนกันจริงรักกันจริงค่ะ
น้องเวฟอายุสิบแปดนะคะนายชัยชนะทันสมัย
น้องเวฟบอกว่าต้นเดือนธันวาคมปีหกสาม
เข้าไปดูสดผ่านเฟซบุ๊กแล้วก็ในติ๊กต๊อกของพี่พอ
เขาก็จะมีการขายของในคลิปติ๊กต๊อกอะไรแบบนี้ค่ะ

ชอบคำพูดของพี่พรชอบความน่ารักของพี่พร
มันเริ่มต้นจากเข้าไปดูและกดถูกใจ
มีการปรึกษาพ่อกับแม่ที่บ้านด้วยนะคะว่า

ใช้คำว่าหยอดเริ่มจากการหยอดหยอด
พี่พรไปเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อยนะคะ นี่ไปแสดงความคิดเห็นในการสดบอกว่าน่ารักจังมีแฟนหรือยัง เว็บไปทักพี่พรว่าน่ารักจังมีแฟนหรือยัง ดูนี่กอดกอดโอ้โห อืม

ถามไทยชวนกินข้าวบอกฝันดีกุ๊ดไนท์กันเป็นประจำทุกวัน

คือตอนแรกคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์อย่างเดียว

แต่ด้วยความที่น้องเวฟบอกว่าก็ถูกใจมาก

เริ่มคบกันสองกุมภาพันธ์ปีหกสี่

กว่าพี่พรจะยอมคบเป็นแฟน
แล้วก็คบกันมาสิบเอ็ดเดือนแล้ว

น้องเวฟก็เลยอยากจะทำเป็นกรอบรูป

รักมากและจะแต่งงานกับพี่พรค่ะ

จะทำให้เห็น จะทำคำสัญญา ที่เคยให้ไว้ครับ ก็ จะไอ้นี่แต่งงาน สัญญาว่าอะไร
กับเขาครับ ใครขอใครเป็นแฟน ตอนนั้นพูดขอเขาว่ายังไง ผมครับ บอกว่า เอ่อ

คบกันไหมเปิดใจให้หน่อยอะไรแบบนี้ครับ
แล้วก็ให้เขาคุยกับพ่อแม่เราด้วย

คุณพ่อกับคุณแม่อายุน้อยกว่าพี่พรอีกค่ะ

บอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะเริ่มต้นจีบพี่พรด้วยซ้ำ

พ่อแม่ไม่ขัดขวางเลยไม่เป็นปัญหาอะไรเลยค่ะ ครับ
ทีนี้ขอคุยกับพี่พรบ้างนะคะ
นางสัตพรพุทธกุลอายุห้าสิบแปดค่ะ
พี่พรบอกว่าพี่เคยแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่ง
มีลูกชายคนนึงแต่หย่ากับสามีไปแล้ว

แต่น้องเวฟทักมาทุกวันเลยอะ

อายุห่างกันตั้งสี่สิบปีนะ

บอกตรงกับทีมข่าวว่าตอนแรกก็ตกใจ

แล้วก็คิดอยู่ตลอดเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้
แต่ตอนนี้มันเป็นไปแล้วค่ะ

พี่พรบอกว่าก็ทำใจเหมือนกัน

มีโอกาสเจอคนอีกเยอะในวันข้างหน้า

ถ้าเจอคนที่ใช่คนใหม่

ยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงนะคะ
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นไม่ได้สร้างคอนเทนต์
ในโลกออนไลน์ ไอ้ยามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเป็นไปแล้ว เราไลฟ์สดกันแล้วก็เขา
มันก็มีความรู้สึกว่าความรักความผูกพันไม่รู้มันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่รู้รู้อีกทีก็บอก เวลาที่ที่ไม่เจอเขาทักมาอะไรอย่างเงี้ยมัน
แบบ เอ๊ะไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ย คอยอยู่นะ คิดถึงอยู่นะ
เราก็ทำใจไว้แล้วเพราะหนึ่งเราอายุเยอะแล้ว
เขายังเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่
แล้วก็เขายังมีโอกาสข้างหน้าที่เจอคนที่ดี
ที่เจอคนที่สวยที่เจอคนที่ใช่ใช่ไหมคะเราก็

ถึงแม้ว่าอายุจะห่างกันสี่สิบปีก็ตามนะคะ
ถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงจะอายุเยอะกว่าก็ตามนะคะ

เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้สร้างคอนเทนต์ในโลกออนไลน์
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคอนเทนต์ในโลกออนไลน์ของเขาทั้งคู่
คนเข้าไปดูเยอะมากนับตั้งแต่เป็นข่าวแล้วคนพูดถึงเยอะ

พี่อุ๋ยลงคลิปแต่ละคลิปคนดูเท่าไหร่

ร้อยนี่เขาดูเป็นล้าน

แต่พี่พรเป็นความรักที่ในมุมของผู้ใหญ่เลยนะ
คือพี่พรบอกเลยว่าคือเวฟเนี่ยโอ้โหเพิ่งสิบแปด
พรเข้าใจเลยว่าถ้าเกิดว่าอนาคตไปจะปีนี้ปีหน้าหรือปีไหน
ถ้าเกิดเวฟมีโอกาสไปเจอคนอื่นเนี่ยยังไงบอกพี่พรได้

คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวส์โชว์บอกดูข่าวนี้แล้ว
มีกำลังใจในเรื่องของความรักขึ้นเยอะเลย
วันไหนมีข่าวดีบอกด้วยนะครับพี่พรน้องเวฟ